คุณผู้ชมพาไปดูอาถรรพ์กันหน่อย

มีชาวประมงผู้ชายนะคะอายุเจ็ดสิบสองปี

รู้สึกว่ามันมีพลังงานบางอย่างอะ

ตกเรือบ้างล่ะโดนเรือกระแทกบ้างล่ะ
ตาแดงบอกไม่ไหวแล้วสงสัยต้องขาย

คุณไม่ทันได้ขายนะตายค่ะ

ชาวประมงที่โอ้โหออกท้องทะเลมามีความเชี่ยวชาญ

เขาจมน้ำตายเล่าให้ฟังแบบนี้

นายประทีปไทยประดิษฐ์อายุเจ็ดสิบสองปี

เป็นชาวประมงที่เชี่ยวชาญในเรื่องทะเลมาก

มีคนไปเจอเขาเป็นศพนอนคว่ำหน้าอยู่ริมชายหาดที่อ่าวพนังตักค่ะ
ชนสูตรเบื้องต้นก็ไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
แต่พอไปสอบถามชาวบ้านในระแวกอ่าวพนังตักนะ
ทุกคนพูดเลยว่าอาถรรพ์เรือไฟเบอร์แน่

จะออกไปวางอวนจับปลาใกล้ชายฝั่งเป็นประจำ
ทีนี้วันเกิดเหตุช่วงเช้ามืด

เอาเรือไฟเบอร์ลำใหม่นี่แหละไปวางอวนในทะเล
แต่ปรากฏว่าพอตกสายสายหน่อย
ชาวบ้านก็ไปเจอเป็นศพลอยอยู่ที่ชายหาดแล้ว
ชาวประมงคนหนึ่งที่สนิทสนมคุ้นเคยกับตาแดงนะคะบอกว่า
ก่อนหน้านี้ตาแดงบอกขายเรือไฟเบอร์ลำนี้ไปแล้ว
ราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเพิ่งซื้อแท้ทำไมขายล่ะ
ตาแดงบอกรู้สึกไม่ดีเลยซื้อมาเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่าง
โชคไม่ดีเลยอะ ล้มบ้างตกเรือบ้างเรือกระแทกบ้าง
มันคงมีอาถรรพ์อะไรอยู่กับเรือลำนี้อะขอขายทิ้งดีกว่า
แต่อย่างที่บอกค่ะไม่ทันได้ขายตายซะก่อนนะคะ
ตำรวจสพเมืองชุมพรก็สันนิษฐานเอาดูข้อข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะ
สันนิษฐานว่า ตอนที่ตาแดงออกเรือวางอวนในทะเลเนี่ย
น่าจะมีคลื่นลมกันโชคแรงก็เลยอาจจะทำให้เรือเนี่ยคว่ำจมทะเล
ถึงแม้ว่าตาแดงจะออกเรือหาปลามาตลอดชีวิตเป็นชาวประมงที่เชี่ยวชาญในเรื่องของทะเลมาก
แต่อย่าลืมนะคะตาแดงอายุเจ็ดสิบสองแล้ว
เจ็ดสิบสองนี่ก็คือผู้สูงอายุแล้วอะ
สูงวัยแล้วคือบางทีมันอาจจะสู้แรงคลื่นสู้แรงลมไม่ไหว
ก็เลยอาจจะทำให้ตาแดงจมน้ำเสียชีวิตได้แล้วก็จริงช่วงนี้ภาคใต้คลื่นลมยังคงแรงอยู่ด้วย
ต้องระมัดระวังกันด้วยตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
เรือก็รื่นหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวดูการตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง